วันนี้มู่มีนัดที่วันสยามตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ก่อนงานเริ่มนะคะ มู่ก็ขอแวะซื้อกาแฟสักแก้วหนึ่ง

ของทั้ง สี่ แบรนด์แฟชั่นชั้นนำของประเทศไทยเลยค่ะ
แล้วก็แน่นอนถ้าพูดถึงโซนไทยดีไซเนอร์

ก็จะมีน้องเด็กมหาลัย

ชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีทั้งวันอยู่แล้ว ว่าที่
นี่ชาวต่างชาติเยอะมาก เดิน เดินแล้วก็ แบบเออฝรั่งเยอะร้านมิลินเนี่ยอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์มากี่ปีแล้วคะ เยอะมาก เยอะ มาก น่าจะตั้งแต่ปี สองพันสิบสามอะ ความ exclusive หรือว่าความพิเศษของที่ช็อปเนี่ยคืออะไรเอ่ย ที่เนี่ยด้วยความที่เป็นสยามอะ

จบใน ตัว อืม จอดรถ ตรงนี้มา ช็อปตรงนี้
ทานต่อตรงนู้นได้ไปช็อปเฟอร์นิเจอร์ได้อะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้ก็จะโฟกัสเจ้าสาว
คุยอะไรที่เป็นสาระไปแล้วทีนี้มาเล่นเกม

ขนนกแล้วกัน ล้นล้นล้น ล้น ขนนกใช่ปะเออชอบมาก

คือเราฝันคือว่าเราจะมีร้านเล็กที่สยาม

และผู้หญิงที่เป็นไอคอนจากหลายยุคหลายสมัย

ร้านเนี่ยเริ่มจากอยู่ที่จตุจักรมาก่อน
มันมีเรื่องราวอะไรให้มาเล่า
เมื่อประมาณ สิบ ปีก่อนก่อนที่จะทำ แบรนด์ด้วยครับ ค่ะ

แล้วนี่เขาก็มายืนอยู่หน้าร้านรุ่นพี่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเออฉันอยากมีร้านแบบนี้บ้างจังอะไรอย่างเงี้ย

เพราะเราเพิ่งทำร้านที่จตุจักรแล้วมันก็เล็กมาก

อย่างเงี้ยครับ อันนี้อธิบายสาวๆ iconic ให้มูฟังหน่อยได้ไหมคะว่า
เป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สาวๆ iconic
สาวเอเชียจะชอบแบบอะไรที่มันหวาน
ใส่ง่ายฟรุ้งฟริ้งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย

มีความ craft มีความอะไรอย่างนี้อยู่เหมือนเดิม

ต้องได้แบบช่วงเปลี่ยนผ่านสามศูนย์การค้า ใช่ใช่

หรือมี item อะไรบางอย่างที่มันสนุกมัน

ผัดกะเพรา เท่านั้นกะเพราเหมือนกัน

โอเค แฟชั่นไอคอนที่ชอบมากที่สุด Beyonce

ก็คือเราตั้งใจให้มันเป็นสาขาที่รวมทุกอย่างที่มีในแบรนด์
อยากให้เล่าถึงบุคคลก็ได้ค่ะ

ถ้าคุณอายุ สี่สิบห้า ห้าสิบ แต่คุณคิดแบบคนสมัยใหม่
ก็เป็นลูกค้า เป็นที่ไลฟ์สไตล์มากกว่า คุณใช่ก็ คือยังบลัดเหมือน กัน
มันสร้างความแตกต่างอะไรให้กับแบรนด์
น่าจะได้ในเรื่องของกลุ่มลูกค้าที่ว่ามันกว้างกว้างขึ้น
มีเกมมาให้เล่นนิดนึง เป็นเกมแบบให้ถามไวตอบไว
ในวงการแฟชั่นที่ชอบที่สุด ดีไซเนอร์เนี่ยในวงการแฟชั่นเขาให้ความช่วยเหลื
ร้านนี้เนี่ยเคยเป็นร้านเปิดท้ายมาก่อน
เขาต้องมีเรื่องเล่าให้เราฟังเยอะมากๆแน่เลย

แล้วเราก็เหมือนมีไอเดียใหม่ที่เราสนใจในสรีระร่างกาย
เราก็เลยเอาชื่อร้านเก่ากับไอเดียใหม่มาผสมกัน
จนถึงวันนี้เป็นเวลากี่ปีแล้วเอ่ย

แล้วก็ไอเดียที่เราชอบณตอนนั้นผสมเข้าไปครับ อืม
มันสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรให้แบรนด์เราบ้างไหมคะ
จริงๆมันทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่อะ
จำสถานที่นี้ได้ง่ายขึ้น
เพราะว่าเป็นเหมือนเป็นชื่อเดียวอย่างเงี้ยครับ ค่ะ

เขาก็สามารถสื่อสารกับเราได้ง่ายขึ้น
เวลาเขามาเหมือนได้รับโปรโมชั่นหรืออะไรต่างๆ
ที่ห้างสามห้างทำร่วมกันเงี้ยครับ

มันไม่ได้ดูเยอะหรือใส่ไม่ได้จริง
แต่แบบอาจจะเป็นลุคที่ทางร้าน match ออกมา

ถ้าเราเอามาแยกถือหรือแยกใส่เป็นตัวตัว
เด็กสยามวันนั้นกับเด็กสยามวันนี้

เหมือนว่าลูกค้าเราก็โตมาพร้อมเรา
เสื้อเราก็เลยเหมือนว่าต้องโต ตาม ลูกค้าไปโต ขึ้น
ลูกค้าที่เป็นเด็กยุคใหม่ก็มีเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าเหมือนว่าเสื้อเราเป็นเสื้อที่มีความสนุกสนานเงี้ยครับ
งั้นวันนี้มูมีคำถามมาให้พี่ป๊อปเล่น

ล่าฮาดีดหรือว่าคายาเกอร์เบอร์ คายา
Facebook หรือ Instagram มากกว่า กาแฟ Instagram มากกว่าครับ

เวลาเขาทำงานเหมือนเป็นอะไรที่ใส่ได้จริงแล้ว
มันเหมือนเป็น small twist ที่แบบมี กิมมิค อืม
สนุกมากๆค่ะว่าได้คุยกับเหล่าพี่ๆดีไซเนอร์
ถึงมุมมองแฟชั่นยิ่งทำให้เชื่อเลยว่า
ที่นี่มันคือศูนย์รวมแห่งแรงบันดาลใจจริงๆ

รับรองว่าคุณจะได้สิ่งที่แตกต่าง